หลังจากที่มีเด็กหญิงอายุ สิบสี่ ปี

ล่าสุดวันนี้ก็มีพิธีชาปนกิจศพที่วัดโคกพนมดี
ช่วงเวลาประมาณ สิบหก นาฬิกาที่ผ่านมา
ทางผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็อยู่ในพื้นที่ด้วยนะคะ

จากรายงานสดของคุณระวีการแก้ววิจิตรกันเลยค่ะ
พิธีชาปนกิจศพเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปี

ก็ได้เริ่มขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ

ส่งไปยังสถาบันนิติเวชวิทยา
ซึ่งหากพบว่ามีความเชื่อมโยงนะคะ
ก็จะดำเนินการออกไม้จับทันทีค่ะ
และผู้เป็นแม่รวมทั้งเพื่อน
และครูอาจารย์ของเด็กหญิงอายุ สิบสี่ ปี
เดินทางเข้าร่วมพิธีชาปนกิจศพอย่างต่อเนื่อง

ในการจากไปของเด็กหญิงอายุ สิบสี่ ปี
ที่เสียชีวิตภายในบ้านตำบลสิบเอ็ดศอก

โดยผู้เป็นแม่ยังคงรู้สึกเสียใจ

และไม่ขอให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใด
เพราะอยากให้รอข้อมูลจากทางตำรวจ

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบ้านโพ
ได้เร่งจัดชุดทีมพนักงานสอบสวน
นำหลักฐานวัตถุพยานในจุดเกิดเหตุ

ณสถาบันนิติเวชวิทยา
โดยจะมีการสอบปากคำแพทย์นิติเวศ
เพื่อนำมาประกอบในการออกหมายจับคนร้าย

ก็มีรายงานว่าทางผู้บัญชาการภาคสอง
จะลงพื้นที่มาติดตามคดี
ที่สถานีตำรวจภูทรบ้านโพด้วยค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้หากมีความคืบหน้า

จะรายงานกลับไปยังสถานีค่ะ
ระวิการแก้ววิจิตรรายงานค่ะ